มาดูข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานี
และหลายคนตั้งคำถามว่าในแจ็คคนนี้เนี่ยเขาทำทำไม
แล้วทำไมเลือกทำคนทั้งหมดแทบจะเป็นผู้หญิงทุกคนเลย
มีเด็กโดนอยู่คนเดียวนะฮะคุณผู้ชมครับ
ความคืบหน้าคดีนี้นะครับที่ในแจ็คเนี่ยไล่แทง
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตสองคนบาดเจ็บอีกห้าคนกลางเมืองอุดรนะครับ
เมื่อวานนี้ผู้ต้องหาเขาเปิดเผยให้เห็นรอยสักของเขานะครับ
แล้วต้องมีการเชิญหมอธรรมมาทำพิธีถอดอาคมด้วยนะฮะ
ปรากฏว่าไม่ได้เป็นผู้ป่วยจิตเวทอะไรนะครับ
เขาอยากทำฮะคำสารภาพของเขาจากเหตุการณ์บริเวณสี่แยกไฟแดง
คุณผู้ชมเห็นนี่แหละครับเป็นแยกไฟแดงถนนนเลสวน
แทงไปแล้วนะฮะแยกนี้อยู่หลังเรือนจำกลางอุดรธานีครับ
ขณะหญิงสาวสองคนจอดรถจักรยานยนต์ติดไฟแดงแล้วจู่ๆนายอิทธิพล
อิ่มผึ่งนะครับหรือว่าแจ๊คอายุสามสิบเอ็ดปี
ขี่รถจักรยานยนต์นะครับมีเพื่อนซ้อนท้ายมาด้วยแล้วเข้ามาประกบ
จากนั้นใช้มีดแทงนางสาวอัญชยาบุญยียวนหรือว่าอุ๋งอิ๋งอายุสิบหกปี
คนซ้อนเข้าที่ลำคอแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
แล้วก็แทงเข้าที่ปากนะฮะของนางสาวนัทวดีโพพรมอายุสิบเจ็ดปี
ตามเส้นทางรวมหกจุดด้วยกันทำให้มีผู้เสียชีวิตสองคน
แล้วก็บาดเจ็บอีกห้าคนในจำนวนนี้เป็นเด็กชายคนหนึ่งนะครับ
อายุสิบสามปีที่ได้รับบาดเจ็บด้วย
นอกนั้นเนี่ยผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงทั้งหมดครับ
หลังก่อเหตุนายแจ๊คนะครับขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้าไป
หน้าร้านขายยาบริเวณหอนาฬิกา
ซึ่งตำรวจสพเมืองอุดรธานีกับอาสากู้ภัย
มูลนิธิอุดรส่งเสริมธรรม
กว่าสามสิบคนช่วยกันล้อมจับอย่างระมัดระวัง
โดยใช้เหล็กง่ามท่อนเหล็กยาวตีขู่เพื่อกระชับวงล้อมก่อน
เพราะว่าขณะนั้นคนร้ายยังมีมีดพับอยู่ในมือ
แล้วก็มีชาวบ้านที่อยู่บริเวณนะครับ

ใช้อุปกรณ์เนี่ยฟาดมีดในมือแจ็คเนี่ยนะฮะแล้วก็เข้าจับตัวครับ

พลตำรวจตรีพิศนุ อุณห เสรีกระจกทนบ่ครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี
เปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับคุณผู้ชม
ในแจ๊คเนี่ยนะ สติสัมปชัญญะดี
แล้วก็ส่งตัวไปตรวจที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
ซึ่งต้องรอผลทางการแพทย์ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ยังไม่ทราบแรงจูงใจในการก่อเหตุที่แน่ชัด
เพราะผู้ต้องหายังให้การแบบถามคำตอบคำ
จึงต้องสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติม
โดยเฉพาะที่ผมชี้ให้เห็น
เขามีปมอะไรในใจแค้นอะไรกับผู้หญิง
เพราะว่าผู้ต้องหาเลือกก่อเหตุกับผู้หญิงแทบทั้งหมดเลย
นะฮะนี่คือโฉมหน้านะฮะในแจ็ค
ขณะที่จิตแพทย์ให้ข้อมูลบอกว่านายแจ็คสามารถตอบคำถามได้ดี
ไม่ได้มีการให้การสับสนอะไร
เมื่อถามถึงเหตุการณ์บอกว่าจำไม่ได้นะครับ
ส่วนที่อ้างว่ามีประวัติการรักษาด้านจิตเวช
ตรวจสอบแล้วไม่พบนะครับที่อุดรธานี
แล้วที่เขาอ้างว่ารักษาที่ปลาจีน
ก็ไม่พบประวัติการรักษาเหมือนกัน
โดยการตรวจสภาพทั่วไปไม่พบอาการป่วยทางจิตครับ
แต่พบประวัติการใช้สารเสพติดและดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะ ครับ ค่ะ
และจะตรวจสอบสภาพจิตอีกครั้งในวันนี้
ส่วนที่สพเมืองอุดรธานีนะครับ
ก็นำตัวในแจ๊คออกมาจากห้องควบคุมตัว

ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้จัดทนายความให้ตามสิทธิ
โดยนายแจ๊คมีท่าทางปกติพูดคุยรู้เรื่อง ค่ะ
และได้เปิดเสื้อด้านหลังของนายแจ๊ค

แล้วก็มีรูปฮานุมานอยู่บนแผ่นหลังแบบนี้แหละครับ
เมื่อสอบถามถึงที่มาของรอยสัก

ไปศักดิ์ที่วัดดังที่อุดรธานีนี่แหละ
ส่วนสาเหตุที่ไล่แทงคนนะ
คุณผู้ชมฟังแล้วขึ้นแบบผม
แทงไปมั่ว เพราะต้องการระบายแค้น

ทำมั่วไปครับ คุณผู้ชมทีนี้มันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นค่ะ
เพราะว่าระหว่างที่ควบคุมตัวนายแจ็คอยู่เนี่ยนะคะ

ช็อตเสียหายไปสามเครื่องโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ
ที่สุดแล้วตำรวจก็เลยเชิญตัวคุณเตดวัดงามปัญญา
อายุสามสิบเจ็ดปีเป็นอาจารย์เตนะคะ
ชื่ออาจารย์เตหมอธรรมในจังหวัดอุดรธานี
ซึ่งมีความรู้เรื่องของการถอดวิชาอาคม

มาทำพิธีถอดอาคมให้กับนายแจ๊คคนนี้
แล้วทำพิธีสวดแล้วก็นำน้ำมนต์ที่ใช้มีดหมอเนี่ย
ให้นายแจ๊คดื่มจากนั้นนายแจ๊คก็มีอาการปกตินะคะ
ตอบคำถามหมอทำได้โดยนายแจ็คเล่าบอกว่า
ได้ศักดิ์ฮานุมานเก้ายอดอัคระเลขยัน
หลังเสร็จพิธีหมอธรรมค่ะหมอธรรมบอกว่ารู้สึกสงสัยว่าเอ๊ะ
ผู้ต้องหาก็คือนายแจ็คเนี่ยรูปร่างค่อนข้างเล็ก นะ ครับ
แต่กลับมีพละกำลังมากผิดปกติ เมื่อสอบถามผู้ต้องหายอมรับบอกว่า
รับวิชามาจากหลายอาจารย์แต่รักษาวิชาที่เรียนมาไม่ได้
บวกกับวันเกิดเหตุเนี่ยเป็นวันเสาร์ห้าด้วยคุณ
ซึ่งผู้มีวิชาอาคมเนี่ยถือว่าวันนี้เป็นวันแรงนะเสาห้าเนี่ย
วิชาที่อยู่ในตัวก็จะแรงขึ้นไปด้วยหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าของขึ้นนั่นเองค่ะ อ่า
หมอธรรมจึงทำพิธีถอดอาคมจากตัวเพื่อผ่อนหนักเป็นเบานะคะ
พอทำพิธีเสร็จสภาพนายแจ็คก็ดูเหมือนว่าอ่อนแรงลง

นอกจากนี้ตำรวจได้เชิญตัวลุงของนายแจ๊คอายุหกสิบเอ็ดปีนะคะ
เป็นเจ้าของฟาร์มหมูที่นายแจ็คเนี่ยไปทำงานด้วยมาให้ปากคำค่ะ
ลุงของนายแจ๊คเล่าบอกว่านายแจ๊คเนี่ยไม่มีบ้านอยู่เป็นหลักแหล่ง
พ่อและแม่เสียขออภัยพ่อเสียชีวิตแม่ไปทำงานรับจ้างที่ต่างจังหวัดนะฮะ
ลักษณะคือต่างคนต่างอยู่โดยมาทำงานกับลุงเนี่ยประมาณหนึ่งปีเศษ
แต่ช่วงที่มาอยู่ด้วยเนี่ย แปดถึงเก้า เดือนนายแจ็คเนี่ยหนีไปแล้วก็กลับมาใหม่
ลุงให้เงินเดือนเดือนละสักประมาณ แปดพัน บาทแต่ว่ากินฟรีอยู่ฟรีนะ ครับ
ก่อนหน้านี้นายแจ๊คก็ปกติดีขยันทำงานกระทั่งไปบวชเป็นพระ
พอศึกมาก็มีลายศักดิ์เต็มตัวทุกวันนายแจ็คก็จะสวดมนต์อยู่คนเดียวในห้องพัก
แล้วก็มีรูปปั้นต่างเต็มไปหมดเลยค่ะ
ช่วงนั้นนายแจ๊คนะไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่เลยสะอาดสะอ้านเก็บกวาดห้องเรียบร้อย
แต่หลังจากที่กลับมาจากทำงานที่ปราจีนบุรีพบว่านายแจ็คคนนี้เปลี่ยนไปค่ะ
ไม่เหมือนเดิมปล่อยผมยาวไม่ทำความสะอาดห้องนอนความรู้สึกเชื่องช้า
ไม่ค่อยออกไปเที่ยวไหนเริ่มดื่มสุราค่ะ
เคยมีปัญหากับวัยรุ่นในหมู่บ้านแล้วมีอาการคล้ายกับว่าของขึ้น
ก่อนถึงวันพระนายแจ๊คคนนี้ก็จะมีอาการแปลก
โดยจะคิดว่าเป็นอาการทางประสาทนะตอนนั้นนะคะ
กระทั่งนายแจ๊คมาก่อเหตุลุงบอกว่าไม่รู้จริงว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะ
นายแจ๊คถูกตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาข้อหาพยายามฆ่า
แล้วก็พกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ตำรวจคัดค้านการประกันตัวแล้วเดี๋ยวจะนำตัวนายแจ็คเนี่ยไปขออำนาจศาลฝากขังนะคะ
โดยจะไม่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ ครับ
ส่วนบรรยากาศที่งานศพของนางสาวอัญชยาบุญยียวนหรือว่าน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
ซึ่งเธอเป็นคนซ้อนรถจักรยานยนต์ติดไฟแดงอยู่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นคลิปไปนะครับ
แล้วก็ถูกนายแจ็คมาแทงเข้าที่ลำคอจนเสียชีวิต
ครอบครัวได้จัดพิธีสวดอภิษฐรรมนะครับที่บ้านที่อำเภอหนองหานนะครับ
จังหวัดอุดรธานีมีนายสยามสิริมงคลนะครับ
ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีมาแสดงความเสียใจนะครับ
และมามอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้น นอกจากนี้นะครับ
ก็มีเพื่อนของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก
แม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
ปกติน้องจะพักอยู่ที่หอพักและจะกลับมาบ้านทุกวันศุกร์
กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันทุกสัปดาห์แล้วจะกลับไปหอพักวันอาทิตย์
เพื่อเตรียมตัวไปเรียนวันจันทร์แต่วันเกิดเหตุเนี่ยน้องขอกลับไปก่อน
บอกกับพ่อกับแม่บอกว่ามีธุระ นะครับพี่สาวจึงไปส่งขึ้นรถโดยสาร
กลับไปในตัวเมืองจากนั้นไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงครับ
เพื่อนของลูกสาวโทรมาบอกว่าแม่แม่อุ๋งอิ๋งถูกแทง
ช็อกครับ ช็อกไม่คิดว่าลูกสาวจะมาเสียชีวิตกระทันหันแบบนี้
เนื่องจากยังเด็กและน้องเป็นคนเรียบร้อยตั้งใจเรียน
คาดคิดว่าผู้ก่อเหตุจะมาทำกับเด็กผู้หญิงได้ลงคอ
คุณพ่อบอกว่ายังไงคุณพ่อพูดน่าสงสารทีเดียว
พ่อบอกว่าลูกสาวอยากไปสถาปนิกซึ่งทางบ้านก็สนับสนุนเต็มที่
แต่แต่ฝันก็สลายลงแล้วครับพ่อบอกแบบนั้นนะฮะ
ด้านนางสาวนัทวดีโพพรมหรือว่านัทอายุสิบเจ็ดปีนะครับ
ซึ่งเป็นเพื่อนรักของน้องอุ๋งอิ๋งและเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์
ที่ถูกนายแจ็คทำร้ายด้วยเช่นกันมาร่วมงานศพครับน้องนัทร้องไห้เสียใจครับร้องจนเพื่อนเนี่ยขนาดต้องประคองเข้าไปจุดธูปหน้าโลงศพอะนะครับ
เหตุการณ์วันนั้นบอกว่าวันนั้นไปรับอุ๋งอิ๋งที่ป้ายรถเมย์หลังจากนั่งรถกลับมาจากบ้านแล้วก็กำลังจะพาอุ๋งอิ๋งไปหาหมอฟัน
ที่ว่าทำธุระทำธุระเนี่ยน้องนัดหมอฟันเอาไว้
ระหว่างที่รถจอดติดไฟแดงรถของในแจ็คเนี่ย
ก็มาจอดข้างๆครับเธอเห็นในแจ็คเนี่ย
ใช้มีดแทงเข้าที่คออุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งกรีดร้องครับคุณผู้ชมฮะ
เธอจึงหันไปดูแล้วก็เห็นมีดของนายแจ๊คเนี่ย
กำลังจะจ้วงมาแทงคอเธอก็พยายามหลบจนด้ามมีดกระแทกเข้าที่ริมฝีปากเป็นแผลครับ
แล้วผู้ก่อเหตุพยายามจะเข้าแทงด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง
หลบทันครับจึงมีเพียงแค่รอยฟกช้ำเท่านั้น
จากนั้นคนที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยบอกให้เธอทิ้งรถแล้วก็หนีเอาตัวรอดก่อนลูก
นะฮะพอในแจ๊คหนีไปก็วิ่งกลับมาดูเพื่อน
อุ๋งอิ๋งเสียชีวิตซะแล้วตอนนั้นนะฮะเธอเล่านะครับ
ขณะนี้เธอยังกลัวอยู่นอนไม่หลับแล้วก็มีอาการระแวงด้วยครับ
เขาไม่ได้พูดอะไรเลยแล้วเขาก็จอดปุ๊บหนู
เขาก็แทงมาหนูได้ยินแค่เสียงอิงกรี๊ด แค่นั้นเลย
แต่ว่าหนูก็สะบัดหน้าอย่างนี้ด้วยหนูตกใจอะพี่หนูก็แบบ
หนูก็จับรถแล้วคนข้างหลังหนูที่จอดติดไฟแดงอยู่
เขาก็บอกว่าเออปล่อยรถแล้ววิ่งหนีหนูก็เลยปล่อยรถ
แล้วก็วิ่งไปหาอิ๋งหนูไม่ได้มองค่ะหนูเห็นแค่ผมเขา
แล้วก็หนูเห็นแค่มีดโดนครั้งเดียวค่ะแต่ว่าหนูโดนสองครั้ง
แต่หนูไม่โดนมีดเลย อีกครอบครัวหนึ่งที่สูญเสียเช่นเดียวกันนะคะ
ก็คือครอบครัวของนางสาวชนลดาหินคำหรือว่าน้องจูนน้องอายุยี่สิบสองปีค่ะ
เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สี่คณะวิทยาการจัดการทั่วไป
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะคะครอบครัวได้มีการจัดพิธีสวดอภิธรรม
ที่วัดโพสมพรเขตเทศบาลนครอุดรธานีแน่นอนนะคะว่า
ท่ามกลางเนี่ยเป็นไปอย่างโศกเศร้าค่ะโดยพ่อและแม่ของน้องจูนนะคะ
บอกว่าลูกสาวเป็นเด็กดีขยันตั้งใจเรียนเรียนดีมาตลอด
แล้วก็ได้เกรดเฉลี่ยคุณ สี่จุดศูนย์ศูนย์ โอ้โหเรียนเก่งมาก
เกียรตินิยมอันดับหนึ่งและ กำลังฝึกงานอยู่ที่ธนาคารออมสินสาขาบงคำ ครับ
หลังฝึกงานจบลูกบอกว่าธนาคารจะรับเข้าทำงาน
น้องก็เลยกลายเป็นความหวังครอบครัวแต่ความหวังของครอบครัว ไม่มีแล้วค่ะ
ก่อนเกิดเหตุนะคะคุณแม่บอกว่าลูกมาบอกว่าจะไปกินส้มตำกับเพื่อน
โดยใส่รองเท้าคู่ละห้าสิบบาทแต่ว่ารองเท้าเนี่ยมันเกิดชำรุด
น้องจูนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปซื้อกาวมาติดไม่คิดว่านี่จะเป็นลางร้ายที่จะทำให้ลูกมาจบชีวิตก่อนวัยอันควร
อยากให้ตำรวจเร่งดำเนินคดีกับคนร้ายให้ถึงที่สุดนะคะ
ส่วนผู้บาดเจ็บทั้งหมดซึ่งรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีตอนนี้
อนุญาตให้กลับบ้านแล้วแล้วก็จะรักษาการต่อเนื่องพร้อมดูแลผู้บาดเจ็บแล้วก็ครอบครัวด้านสภาพจิตใจไปด้วยนะคะ